คุณผู้ชมคะเดือนตุลาคมนี้แล้วนะคะ
ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยจะนำขบวนรถไฟรุ่นใหม่
มาให้ประชาชนได้ใช้อย่างเป็นทางการ
เส้นทางแรกก็คือกรุงเทพเชียงใหม่นะคะ

แล้วก็เสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เพื่อสร้างรถไฟเพิ่มอีกแปดเส้นทางค่ะ
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
บอกว่าได้เตรียมทำแผนระยะที่สาม
ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนการลงทุนระบบรางของประเทศ

เพื่อเปลี่ยนการขนส่งจากถนนมาสู่ราง
หลังจากพบว่าปริมาณการขนส่งเป็นอัตราที่ต่ำนะคะ

ปัจจุบันมีปริมาณผู้โดยสารทางรถไฟเพียง สามสิบห้า ล้านคนต่อปี
หรือร้อยละ ห้าจุดเก้า ของปริมาณการเดินทางทั้งหมด
และปริมาณสินค้า สิบเอ็ด ล้านตันต่อปี
หรือร้อยละ สองจุดสองเก้า ของปริมาณการขนส่งสินค้า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็เลยบอกว่าในปี สองพันห้าร้อย
จะเสนอขอคณะรัฐมนตรีสร้างรถไฟเพิ่มอีก แปด เส้นทาง
ได้แก่กรุงเทพนครปฐม กรุงเทพฉะเชิงเทรา
กรุงเทพพระนครศรีอยุธยา กรุงเทพหาดใหญ่ประดังเบซา
และรถไฟความเร็วสูง สี่ เส้นทาง เพื่อเชื่อม สี่ เมืองเศรษฐกิจของประเทศค่ะ แผนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นเราก็จะยกระดับรถไฟที่ใช้เชื้อเพลิงน้ำมันเนี่ย ขึ้นมาเป็นรถที่ใช้ไฟฟ้านะครับจะอยู่บน สี่ เส้นทางหลัก อันนี้ก็จะเตรียมเสนอครม.ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ สี่ เส้นทางหลักที่จะเริ่มใช้ไฟฟ้านะครับก็จะมี นครปฐม อยุธยา
ฉะเชิงเทราแล้วก็มีช่วง หาดใหญ่ประดังเบซาหาดใหญ่ประดังเบซาเนี่ยเพื่อจะเชื่อมต่อกับ ทางมาเลเซียนะครับ
ซึ่งขณะนี้นั้นก็ทางผู้ว่าการรถไฟฟ้าการรถไฟแห่ง
จะมีการส่งมอบครบหมดในเดือนตุลาคมนี้นะคะ
เพื่อวิ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษในสี่เส้นทาง
หัดใหญ่ไปกลับวันละสองขบวนต่อวัน
รวม แปด ขบวนค่ะ รองรับผู้โดยสารได้ประมาณ เก้าแสน คนต่อปี
ซึ่งจะเปิดบริการเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่
เป็นเส้นทางแรกเดือนตุลาคมนี้นะคะ